คิงคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อปืนจริงกับปืนปลอมมาเจอกันคะ
ก็ต้องมีใครสักคนก็น่าจะโดนยิงมั้ง
ตายค่ะเพื่อนคนนึงเอาปืนปลอมคือปืนบีบีกัน
ไปขู่เพื่อนอีกคนนึงแต่เพื่อนคนนั้นเขามีปืนจริง
สวนกลับเข้ามาทีเดียวถึงตายเลย
นี่ค่ะวงจรปิดจับภาพไว้ได้เห็นไหม
ล้มลงไปแบบนี้เลยค่ะ ผู้ตายคือนายสุวิทย์สิงห์เผือก
อายุสามสิบเอ็ดปีนะคะ ตอนที่ได้รับแจ้งเหตุมา
เขายังไม่ได้เสียชีวิตทันทีแต่สภาพคือ
อาการบาดเจ็บสาหัสนั่งพิงเสาใต้อาคารจนแบบหายใจรวยรินอยู่ตรง
ตำรวจสพเสาให้นะคะตรวจสอบนายสุวิทย์เนี่ยสวมเสื้อยืดคอปกสีเหลืองกางเกงยีน
ถูกปืนเก้ามมยิงเข้าที่ท้องทะลุหลังหนึ่งนัดแขนซ้ายอีกสองนัดค่ะ
ข้างตัวมีปืนบีบีกันหนึ่งกระบอกนี่ประสานกู้ชีพโรงพยาบาลเสาไห้มาประถมพยาบาล
ปั๊มหัวใจเบื้องต้นแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเขาเสียชีวิตนะคะ
ผู้ก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนค่ะเป็นเพื่อนร่วมงานที่เดียวกันนั่นแหละ
รอมอบตัวอยู่ที่ห้องเช่านี่คือผู้ก่อเหตุว่าที่ร้อยตรีธีรวัตรภูหัดนาอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองบัวจังหวัดกาลสินด้วยนะคะ ทั้งสองคนเป็นคนขับรถบรรทุกน้ำมัน
บริษัทเดียวกัน เราส่งคุณเนติชาวลงพื้นที่ไปตรวจสอบหน่อยว่า
ที่มาที่ไปก่อนที่เขาจะมายิงกันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ได้ภาพกล้องวงจรปิดตอนสองทุ่มสิบแปดนาทีนะคะเมื่อวานนี้ จะเห็นนี่ค่ะ
สองทุ่มยี่สิบนาทีจะเห็นว่าผู้ตายลงจากรถเดินไปคุยกับแม่ค้าที่ขายของอยู่ใต้อาคารค่ะ
ลงมาแล้ว เดินไปคุยกับแม่ค้า นี่ค่ะแล้วก็เดินวนอยู่ใต้ตึกประมาณสักสามนาทีได้
ก่อนจะเดินไปที่ห้องที่ผู้ก่อเหตุอยู่ นี่นะคะ สองทุ่มยี่สิบห้านาทีค่ะ
ผู้ตายเดินกลับมาจากบ้านผู้ก่อเหตุมือขวาจับท้องเสื้อเปื้อนเลือด
จังหวะนี้แหละค่ะกุมท้องมาแล้วสักพักเดินไม่ไหวล้มลงไป
แล้วค่อยถัดตัวขึ้นมานั่งเอาหลังพิงเสา
นี่ค่ะ หายใจโรยรินโดนยิงท้องทะลุหลังหนึ่งนัดแขนซ้ายอีกสองนัดนะคะ
สองทุ่มยี่สิบเจ็ดนาทีชาวบ้านผ่านมาเห็นค่ะก็รีบช่วยเหลือ
แล้วก็โทรแจ้งกู้ภัยนี่ไงคนมาเห็นแล้ว คนก็เดินมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นก็
อุ้ยมีคนโดนยิงเลือดอาบเลย
เนี่ยคนมาเห็นก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่

กู้ภัยมาถึงแล้วก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้น

แล้วพอนำส่งโรงพยาบาลเขาก็เสียชีวิต

นายสุวิทย์ผู้ตายเดินไปคุยด้วยก่อนก่อเหตุนะคะ

แล้วช่วงเกิดเหตุนายสุวิทย์คนตายเนี่ย
ขับรถมาหาคนก่อเหตุที่ห้องเช่า
แล้วก็ไปท้าทายให้ออกมา

นายสุวิทย์ก็เอาบีบีกันเล็งใส่ปั๊บ
ผู้ก่อเหตุก็เลยคว้าปืนยิงสวนไปสามนัดเลยค่ะ มึงออกมาก็แค่นั้นแหละหนูได้ยินว่า มึงออกมา
เรารู้แล้วว่าต้องมีเรื่องเราก็เลยโทรแจ้งตำรวจ ค่ะก็ได้ยินเสียงปืนค่ะเขายิงแล้วไม่รู้ใครยิงใครก่อนนะอันเนี้ย เราได้ยินแต่เสียงปืน เราไปที่บ้านของว่าที่ร้อยตรี

อยู่ห่างจากจุดที่นายสุวิทย์จอดรถประมาณห้าสิบเมตร
ตอนไปถึงเนี่ยประตูห้องก็ปิดล็อกสนิท

เราก็ตั้งใจว่าอยากจะไปพูดคุยกับคนในบ้าน

เราก็เลยไปที่สพเสาไห้ค่ะ

แล้วก็รถของว่าที่ร้อยตรีธีรวัตรมาจอดทิ้งเอาไว้ที่โรงพักเรียบร้อยแล้วนะคะ
เพื่อนของคนก่อเหตุเข้ามาเยี่ยม
เอาอาหารเอาเสื้อผ้ามาให้แล้วก็เล่าให้ฟังว่า
คือสองคนนี้คนยิงกับคนตายเนี่ย

คนก่อเหตุเพิ่งมาอยู่ที่สระบุรีได้สามเดือนเอง

ผมไม่เคยเห็นมันหาเรื่องใครก่อนนะ
ว่ามีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน
หลังเกิดเหตุเพื่อนโทรหาผม
บอกเฮ้ยพลาดไปแล้วว่ะขอโทษในสิ่งที่ทำ

ในมุมเพื่อนเขามองว่าเพื่อนเขาไม่ได้ตั้งใจ
แกพลาดแล้วอะไรอย่างนี้แกพลาดทำที่ทำตัวแบบนี้
ที่ทำออกไปอย่างนี้ทำพฤติกรรมแบบนี้ออกไปประมาณนี้ครับ
พี่ว่าว่าสาเหตุที่อารมณ์ชั่ววูบตอนนั้นเนี่ย
มาจากสาเหตุอะไรเข้ามาหาเรื่องหรือว่าอะไรแกอะไรประมาณ อ่าครับเบื้องต้น
ที่ที่พูดกันก็คือมีแค่เหตุผลเดียว
คือเขาบอกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยคู่กรณีเนี่ยเขามาหาเรื่อง
แล้วแกก็อยู่ในห้องแกบอกอย่างนี้แกไม่ได้ยุ่งกับใครอยู่แล้ว
เพราะส่วนมากแกก็จะติดต่อกับพวกผมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พอ
แกบอกว่ากับลักษณะแบบนี้ก็เข้ามาหาเรื่อง
พ่อของคนก่อเหตุเองก็เดินทางมาจากกาลสินเลยนะคะ

ก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวด้วยบอกว่า
ลูกชายยืนยันว่าเขาไม่ผิด
เพราะถูกอีกฝ่ายคุกคามด้วยการเอาปืนมาขู่ก่อน
แกก็บอกว่าแกไม่ไม่ผิดเท่าไหร่
ด้านครอบครัวตอนนี้ก็จะเตรียมใช้ตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาลของลูกชายนี่แหละยื่นประกันตัวออกมา
ปืนที่ใช้ก่อเหตุก็เป็นปืนที่ซื้อผ่านโครงการของเทศบาลนะคะมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
จังหวะที่ตำรวจคุมตัวว่าที่ร้อยตรีธีรวัตรไปเข้าห้องขังเนี่ยนักข่าวก็พยายามสอบถามสาเหตุการก่อเหตุในครั้งนี้

ภรรยานายสุวิทย์ผู้ตายก็บอกว่าเดิมทีสามีเคยขับสิบล้อมาก่อน
แต่ว่ารายได้มันไม่ดีเท่าไหร่ค่ะก็เลยหันมาขับรถเทรลเลอร์
ขับได้ไม่นานก็ถูกประเมินว่าขับไม่ผ่านแล้วถูกให้ออกจากงาน
เชื่อว่าสาเหตุก็อาจจะเป็นประเด็นนี้ด้วยหรือเปล่า
เราส่งทีมข่าวไปตรวจสอบที่เทศบาลตำบลหนองบัวที่จังหวัดกาลสินค่ะ
ก็ได้รับการเปิดเผยจากประหลัดเทศบาลนะคะว่า
กรณีนี้เนี่ยเดี๋ยวขอดูหลักฐานความผิดจากตำรวจให้ชัดเจนก่อน
ถ้ามีความผิดจริงก็ต้องมีการประกาศเลือกตั้งซ่อมภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
เพราะถือว่าว่าที่ร้อยตรีธีรวัตรเนี่ยขาดคุณสมบัติที่จะดำรงตำแหน่ง
ในทางคดีตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาไปสองข้อหาแล้วนะคะ
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสระบุรีโดยไม่คัดค้านการประกันตัว
เพราะผู้ต้องหาไม่ได้หลบหนีและรับสารภาพค่ะ